พัทธลุงนี่ก็โหดเหลือเกินนะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเลิกกับเมียไปได้หลายเดือนแล้ว อีกแล้วเหรอ?
ใช่ครับก็เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงอดีตภรรยา
อดีตแม่ยายจนบาดเจ็บสาหัส
ความจริงยิงอดีตพ่อตาด้วยนะฮะ
แต่พลาดฮะกระสุนเนี่ยมันไปโดนขวดโอ้โหโชคดีมาก

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้สองทุ่มนี่ฮะ
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะมีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
สพเมืองพัทธลุงกับกู้ภัยก็มา
ในบ้านก็มีพวกรอยเลือดเศษกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดนะครับ
ผู้บาดเจ็บสองคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือนางสุภาพรเลิศไกรอายุสี่สิบสองปี
ถูกยิงกระสุนเนี่ยเข้าราวนมด้านขวา
อีกคนนึงคือนางสาวสุธารัฐอายุยี่สิบสี่ปีลูกสาวของนางสุภาพร
กระสุนนี่เข้าสะโพกนะครับท่านผู้ชมครับ คนก่อเหตุนะครับ
เป็นอดีตสามีของนางสาวสุธารัฐ
อดีตลูกเขยของนางสุภาพร
ซึ่งเลิกกันไปได้สักสามสี่เดือน
คือทั้งคู่เนี่ยนะฮะญาติของคนเจ็บบอกว่านักครินเขาแต่งงานอยู่กินกับสุธารัฐ ได้สี่ปี
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้อายุสามขวบ ช่วงที่อยู่ด้วยกันเขาก็ทะเลาะกันบ่อย
สุดท้ายตัดสินใจเลิกกันแยกทางกัน แต่ว่านักครินเนี่ยเขายังแวะเวียนมารับลูกไปอยู่ด้วยในบางครั้ง
ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนนักครินเพิ่งมารับลูกชายไปอยู่ด้วยสองวัน
แล้วสุธารัฐเขาก็ไปรับลูกกลับมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะฮะ ทางนางสาวสุธารัตน์นะครับ
พร้อมกับแม่น้องสาวแล้วก็ลูกชาย รวมถึงแฟนใหม่ของนางสาวสุธารัฐ
เขาก็นั่งอยู่ที่บ้านด้วยกัน อยู่อยู่นายนครินขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
มาถึงถีบประตูบ้าน เข้าไปในบ้านชักปืนขึ้นมายิงใส่อดีตภรรยาเลยนะครับ
ถูกยิงใส่ไปสองนัด แฟนใหม่ของนางสาวสุธารัฐอยู่ในที่เกิดเหตุ
กระโดดหน้าต่างหนีนะรอดตายไปได้อย่างหุดหวิด
จากนั้นนายนครินเดินไปหาอดีตแม่ยายชักปืนมายิงใส่เขาอีกสองนัด
แล้วก็เดินไปหาพ่อตาอดีตพ่อตาสินะฮะ
ที่นั่งอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้านห่างกันแค่สามร้อยเมตร
โชคดีไม่โดนนะฮะกระสุนเนี่ยไปโดนขวดนะฮะขวดแตกเลยนะครับ
แล้วก็รีบขี่รถหลบหนีไป นายสุเทพนะฮะ
พ่อตาของนายนครินรอดตายมาได้อย่างบุดหวิดนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่านายนครินที่ทำแบบนี้เนี่ย
น่าจะก่อเหตุเพราะว่ายังหึงหวงลูกสาวของเขาอยู่
นี่นะครับทุกผู้ชมครับเพื่อนบ้านบอกว่าหลังจากที่
นายนครินยิงอดีตภรรยาอดีตแม่ยายแล้วเนี่ยนะฮะ
เดินไปหาอดีตพ่อตานะครับ อดีตพ่อตานั่งดูมวยอยู่ที่บ้านของเพื่อนบ้าน
อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุสามร้อยเมตร ยิงเสร็จเนี่ยโชคดีกระสุนไม่โดนนะครับ
ก็ หลบหนีไปท่ามกลางความมืด นี่อดีตพ่อตาของคนก่อเหตุนะครับ
รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดนะฮะ
แล้วถึงนั้นอีกคนนึงก็อยู่อยู่หลัง ครับครับ มันจับปืนยิง อ๋อพอเดินตัวไปตกยิง
ก็ไปนั่งดูมวยเมื่อคืนท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นายนครินคนก่อเหตุนะครับหลังจากหลบหนีไป มามอบตัวแล้วนะฮะ
ออกมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
แล้วก็สารภาพนะบอกว่าใช้ปืนเนี่ยไปยิงอดีตภรรยา
แล้วก็อดีตแม่ยายจริงนะฮะ นี่ไม่นับยิงอดีตพ่อตาด้วยนะ
แต่ว่ากระสุนไม่โดนนี่เสื้อเหลืองนี่นะครับนักคารินนะครับ
ทุกผู้ชมครับ นักครินเนี่ยอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าเมื่อวานนี้เขาไปเห็นอดีตภรรยานะ
นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของแฟนใหม่ขี่ ผ่านแถวบ้านเขา ค่ะ
แล้วยังไงคะ แล้วไปบีบแตรเยาะเย้ยเขา
เขาก็เลยโมโหนี่เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
ก็เลยไปเอาปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดที่อยู่ที่บ้าน
สั่งซื้อมาทางออนไลน์ ราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาท

ปืนมาก็นู่นเลยฮะบุกไปหาอดีตภรรยาที่บ้าน
นครินอ้างว่าพอไปถึงเนี่ยถูกดุด่าก่อน
ก็เลยชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่ไป
ไม่รู้หรอกว่ากระสุนเนี่ยโดนใครบ้าง
ทีแรกตั้งใจจะยิงขู่
พอยิงเขาเสร็จก็ขี่จักรยานยนต์
หนีไปซ่อนตัวในขนำห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ส่วนปืนกับโทรศัพท์มือถือไม่รู้ทำหล่นหายไปไหน

คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปนะฮะที่บ้านหลังเกิดเหตุ

กับยายของคนเจ็บทั้งสองคน
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นทั้งหลานกับเหรนนะฮะคนเจ็บ
นี่ฮะคุณยายบอกว่าอย่างนี้ฮะคุณยายเล็กนะครับ
คุณยายอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
คุณยายบอกว่า นางสาวสุธารัฐนะ
เขาแต่งงานอยู่กินกับนครินคนก่อเหตุ

ตอนนั้นก็พากันไปทำงานก่อสร้างที่อื่นนะ
ไม่ได้อยู่ที่พัทธลุงก่อนจะกลับมาอยู่บ้านที่พัทธลุงได้ไม่นาน
แล้วเขาก็มีปัญหาแยกทางกันได้สามสี่เดือน

อยู่ในสวนยางพาราใกล้ใกล้บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
อยู่อยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ตอนนั้นตกใจมาก พอสิ้นเสียงปืนก็มาดูที่บ้าน
พบว่าหลานกับเหรนเนี่ยสองแม่ลูกถูกยิงไปแล้ว
ก็รีบแจ้งเหตุกันแล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอดีตหลานเขยก็คือนักคริน
เขาก็เป็นคนขยันทำมาหากินพูดจาดีนะ

ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
เหลือขึ้นไปเดือนสองเดือนได้ไหม อืม แล้วแล้วคนที่โดนยิงนี่เขามีแฟนใหม่ยังครับ
เห็นเขาพาแฟนพาอะไรมาไหม ก็มาใจมันเล่นนี่
แต่ปกติแล้วคือเขาเลิกกันเขาก็ยังมารับลูกมา มันมันนั่นไปรับลูกมาเลยกวาดตื้อนี่
ลูกมาอยู่ผมมัน คือบ้านของนายนครินก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของอดีตภรรยานะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุนะครับเราได้คุยกับพี่ชายของเขานะฮะ
บอกว่าตัวเขากับแม่ทำงานต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาบ้านได้สองวัน
ก็เลยไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับเรื่องของน้องชายกับอดีตภรรยา
น้องชายไม่เคยเล่าปัญหาให้ฟังด้วย รู้แค่ว่าเลิกกันแล้วแยกกันอยู่แล้ว
แต่ยังไม่ถึงขั้นเลิกกันอย่างเด็ดขาด
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยไปเห็นว่าฝ่ายหญิงเนี่ยพาผู้ชายคนใหม่เข้ามาที่บ้าน
ก็คงทั้งแค้นทั้งหึงทั้งห่วง ปืนที่ใช้ก่อเหตุไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายไปหาซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ฝ่ายผู้หญิงเหมือนจะไปมีคนใหม่เหรอหรือยังไง

เรื่องของทางคดีนะครับตอนนี้ผู้ต้องหามามอบตัวแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าอยู่ในระหว่างการขยายผลสอบปากคำนะครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
นะครับ พาตัวไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุยังหาปืนไม่เจอนะครับ
เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเบื้องต้นแจ้งข้อหานายนคริน
คือพยายามฆ่าผู้อื่นเรื่องมีอาวุธปืนไว้ในความ
ครอบครองแล้วก็เรื่องการยิงปืนด้วยนะฮะ
ว่าต้องขยายผลก็คือผู้ต้องหาเนี่ยบอกสั่งซื้อปืนมาทางออนไลน์นะ๑๒๐๐
เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้เกือบทุกเคสเลยนะคะ
คือยาบ้ามันหาซื้อง่ายนะ ปืนก็หาซื้อง่ายใช่ไหม

คือแค้นใครก็สั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีใช้ก่อเหตุแล้วอย่างนี้
บางคนทำเองก็มีแต่เด็กเยาวชนก็ซื้อจากออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะคะ